ตำรวจต้องไปควบคุมตัวชายชาวต่างชาติคนหนึ่งคืออายุก็เจ็ดสิบแปดปีแล้วนะ
จะแปดสิบปีแล้วแต่ว่าแกคลุ้มคลั่งนะไปทำร้ายเพื่อนบ้านบาดเจ็บไปสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะก็จะเข้าไปแล้วก็คุมตัวได้นะครับทุกผู้ชมครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่ยอมให้เข้าไปหาเลย
ต้องใช้ไม้งามเข้ามาช่วยนะครับสภ.เมืองชัยภูมินะฮะ ชายชาวนอร์เวย์วัยเจ็ดสิบแปดปีคนนี้คลุ้มคลั่งใช้มีดเนี่ยไปทำร้ายเพื่อนบ้านบาดเจ็บไปสองคน
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านหนองนาแซงนะครับที่ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
กว่าจะนำตัวออกมาได้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ต้องนำตัวขึ้นรถเลยนะครับ
ต้องหามกันไปเลยนะฮะส่วนนี้คือสภาพพื้นที่จุดต่างนี่ฮะ
นี่โอ้ยต้องจับใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
นำตัวไปโรงพักก่อน ทีแรกเกลี้ยกล่อมต่างนานาแล้วไม่ไม่ประสบความสำเร็จ นี่นะฮะ ค่ะ
เขามีภรรยาเป็นคนไทยนะครับส่วนคนเจ็บสองคนเนี่ยคนหนึ่งก็เป็นญาติญาติกันนั่นแหละ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีถูกแทงเข้าคอนะฮะ นี่ฮะคุณตาคนนี้เนี่ยคนก่อเหตุอายุเจ็ดสิบแปด อ่าส่วนนี้คือคนเจ็บนี่อายุเจ็ดสิบเจ็ด โอ้ อืม
แทงเนี่ยเข้าคอเลยนะฮะแล้วก็ตามลำตัวอีกหลายแผล

เป็นชายชาวไทยอายุหกสิบปีเป็นเพื่อนบ้าน

ที่มือที่แขนลุงแกก็บาดเจ็บ
แต่ก็นั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอยู่
ภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ย
อายุห้าสิบแปดเป็นหญิงสาวชาวไทยนะครับ
เธอบอกว่าคนก่อเหตุก็คือสามีชาวนอเวย์ของเธอนะฮะ
ก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ย
บุกไปที่บ้านที่อยู่ติดกันแล้วไปทำร้ายเขาเนี่ย
จนชุลมุนเกิดขึ้นเนี่ยเขาคลุมคลั่งก่อน

ชอบคลุมคลั่งทำร้ายคนในครอบครัวอยู่บ่อยครั้งครั้ง
นี้เนี่ยถึงขั้นทำร้ายเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บเลย มันมันเน็ตไปตัวแล้วที่นี่ตีกันสารพัด มันคือคนบ่ดีนะ ผัวพี่ก็โอ้โหโตไรตอนนี้ไปฝากไว้กับอนามัยอยู่ ไว้เขามานี่ ก็เจ็บลายแล้วมันแทงอะเนาะ อ่ามันมันแทงคอแล้วก็แทงตรงซอกแอ๋อเจ็บลายไปแล้วครับ อ๋อแทงเข้าเลย ล้วก็ตรงนี้
นี่นี่ภรรยานะฮะส่วนนี้คือลุงอรุณ

เห็นคนก่อเหตุกำลังทำร้ายเพื่อนบ้านอยู่เนี่ยเข้าไปช่วย

ตอนที่แกเดินผ่านมาเนี่ยแกเห็นช่วงชุนละมุนพอดี

สุดท้ายเนี่ยถูกแทงบาดเจ็บไปเหมือนกัน
ผมโอ้ผม เข้าไปห้าม ไปเบิ้งบ่อยห้ามหรอก เจ้าเข้าไปยัง ไอ้แฟนเพิ่นบอกให้ผมไปเบิ้ง ไปเบิ้งมันออกมามัน ว่ากลัวมันเสียบผมเสียบผม แขนป้องกันไว้นะ ครับ อืมนี่คนไปห้ามก็เจ็บ
แล้วแบบจะใส่หน้ากากอนามัยให้กระถมน้ำลายใส่

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะคนไทยหรือชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทย
ก็เนี่ยค่ะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม
ถ้าคุณคลุ้มคลั่งนะคุณก็ต้องโดนควบคุมตัวแบบนี้
สพเมืองชายภูมิก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะฮะ
แต่ทีนี้เมียชาวไทยของแกบอกว่าช่วยผลักดันกลับประเทศไปเลยได้ไหม

สพเมืองชายภูมิบอกเดี๋ยวคงต้องไปดูกันตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างก็แล้วกัน
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุคุ้มคลั่งคืออะไร